ชาวบ้านเดือดร้อนเจ้าหน้าที่เองก็ร้อนใจ
นอนใจไม่ได้ก็พยายามหาทางช่วยเหลือทุกวิธี
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมเป็นกรณีที่ดูแล้วก็แอบหวัดเสียวเหมือนกันนะคะ
สำหรับน้ำป่าที่ซัดสะพานขาดในอำเภอนพิตำ
คือมันขาดไปเลยชาวบ้านเขาก็ถูกตัดขาด
ออกไปไหนก็ไม่ได้ไฟฟ้าก็ดับไม่มีอาหารกิน

เจ้าหน้าที่ก็พยายามทุกวิถีทาง

คือสำหรับใครที่อาจจะเป็นคนจิตอ่อน

ได้ให้คุณผู้ชมไปดูกันว่าเขาช่วยกันยังไง

รู้เลยนะว่าที่เรียนลูกเสือมามันมีประโยชน์จริง

นี่ต้องช่วยกันทุกวิถีทางเลยนะ

ใช่คือที่เห็นนี่ไม่ใช่แม่น้ำเลยนะคะ

เป็นน้ำป่าที่พัดถล่มสะพานข้ามคลองแซะจนขาด

ชาวบ้านห้วยพานหมู่สองตำบลกรุงชิง
อำเภอนพิตำเขาก็ถูกตัดขาดออกจากโลกภายนอก

เขาคือจะบอกว่าชาวบ้านผู้กล้าก็ต้องทุกคนก็ต้องกล้านะคะทุกณวินาทีนี้
ก็ต้องโหนเชือกกันมาแบบนี้แต่ก็มีชูชีพให้นะเพื่อความปลอดภัย
โหนข้ามฝั่งกันมาค่ะก็สามารถข้ามกระแสน้ำเชี่ยว
ไปอีกฝั่งได้อย่างปลอดภัยชื่นชมเจ้าหน้าที่นะที่พยายามทุกวิถีทาง
แล้วก็ชื่นชมชาวบ้านด้วยที่จิตใจยังเข้มแข็ง

ส่วนทหารจากค่ายฝึกรบพิเศษศรีชน
ก็ได้นำเรือท้องแบนเข้าช่วยเหลือนางสุจิราเพชรวัยวัยสี่สิบห้าปี
ผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งค่ะก็นอนติดเตียงอยู่
เดินไปไหนไม่ได้ น้ำป่าทะลักเข้าท่วมพื้นที่ตำบลเสาเผา

ส่วนผู้ที่ติดอยู่ในบ้านคนอื่นเนี่ยนะคะ
ทหารก็ใช้เชือกผูกกับเสาบ้าน
ก็ต้องช่วยกันแบบนี้นะคะทุกวิถีทาง

ผู้ป่วยโรงพยาบาลหลังสวนก็เดือดร้อนหนักเลย
เพราะน้ำป่าทะลักเข้าท่วมอาคารผู้ป่วยชาย
ซึ่งเป็นอาคารสูงชั้นเดียวตั้งแต่เช้าค่ะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลหลังสวน
ก็ต้องช่วยกันย้ายผู้ป่วยแล้วก็เครื่องมือแพทย์
เอาไปไว้ในที่ปลอดภัยอย่างทุลักทุเลค่ะ
ไม่ใช่แค่คนนะคะหมูก็เดือดร้อนค่ะ
ที่สุราธานีทหารและเจ้าหน้าที่กู้ภัยอย่างที่บอก
ต้องช่วยแม้กระทั่งเจ้าหมูตัวนี้แหละค่ะ
คือเกษตรกรบ้านหัวหมากล่างหมู่ห้าตำบลช้างขวา

แต่คือบางทีเขาก็พยายามช่วยแล้วแหละ
แต่บางทีมันก็ไม่ไหวด้วยแรงค้นด้วยอุปกรณ์
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมาช่วยเหลือเจ้าหมูตัวนี้ก็ปลอดภัยนะคะ
ปิดท้ายกันที่นราธิวาสค่ะ
ชาวชุมชนท่าชมพู่อำเภอสุไงโกลกก็เบื่อนะ
เขาบอกเขาเบื่อหน่ายมากเลยจริงที่ต้องมาเจอกับปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก

ประกาศขายบ้านซะเลยคือมันไม่ไหวแล้วนะคะ
ก็เลยตัดสินใจติดป้ายประกาศขายบ้าน

มันสูงกว่าหนึ่งเมตรคือบางทีก็มิดศีรษะ
ก็เลยอย่างที่เห็นคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะให้ดูภาพ

ได้ตามเบอร์ที่ขึ้นเลยคือทนไม่ไหวแล้วอะ
คือเจอแบบนี้ทุกปีทุกปีมันทรัพย์สินอีก
เรื่องของชีวิตความเป็นอยู่อีกคือไม่ไหวจริง

นายกรัฐมนตรีเป็นห่วงมากนะครับในพื้นที่ภาคใต้นี้
บอกว่าให้กำลังพลของกองทัพ
เข้าไปดูแลประชาชนอย่างเต็มที่ด้วย